คุณผู้ชมเห็นบ้างหรือยังคะที่โพสต์เอาไว้ในเฟซบุ๊กอะค่ะ
โพสต์ภาพตาบวมคือตาบวมเป่งแบบนี้บวมข้างหนึ่งแบบเยอะมากเลย
คือคุณโกติบอกว่าไปทำรายการแล้วก็ต้องชิมอาหาร
อาหารที่ว่านี้คือแมงป่องทอดสมุนไพร

คนอื่นไม่ยอมกิน คุณโกติก็เลยกิน อืม
คุณโกติบอกว่าพอกินไปแล้วเนี่ยตาบวมแบบนี้
โพสต์เอาไว้ว่ากินไปสามตัวนะคะ ช่วงค่ำเมื่อวาน ครับ
จนต้องเข้าโรงพยาบาลเลยอะค่ะ โอ้โห

สักพักหนึ่งกินยาแก้แพ้ตอนตีหนึ่ง
หลังจากนั้นไปโรงพยาบาลแล้วตื่นมาตอนเจ็ดโมงเช้า
อาการก็ดีขึ้นเนี่ยนะคะเราไล่ภาพไปแต่ละช่วงเวลา
ถ่ายละครตอนบ่ายโมงถ่ายรายการต่อตอนบ่ายสาม
สบายไม่ต้องห่วงครับชีวิตดำเนินต่อไปสบายมาก
แต่คนก็สงสัยว่าเอ๊ะกินแมงป่องทอดสมุนไพรสามตัว

ล่าสุดทีมข่าวของเราก็สอบถามคุณโกตินะคะ
คุณโกติบอกว่าคือด้วยความที่ไปถ่ายรายการเมื่อวานนี้
แล้วก็มันมีเมนูแมงป่องทอดสมุนไพร

กลับบ้านมาตอนห้าโมงเย็นก็นั่งสดผ่านเพจเฟซบุ๊ก
มันมีอีกอย่างหนึ่ง ตัวบุ้ง ตกลงมาแล้วกัดที่ตา ครับ บุ้ง อุ้ย
ตาขวาบวมเป่งเลยแล้วสักพักหายใจไม่ออก
ก็เลยไปโรงพยาบาลคุณหมอบอกว่าแพ้รุนแรงมาก
คือแพ้หนักถึงขั้นเป็นอันตรายต่อชีวิต
ต้องฉีดยาแก้แพ้ให้ตอนนี้ดีขึ้นแล้วนะคะอืม
ทีนี้ค่ะก็เลยถามว่าแล้วตกลงแพ้แมงป่องที่กินเข้าไป

คุณโกติบอกว่าเอาจริงแพ้สัตว์ต่างเยอะมาก

มันก็มีสองอย่างกินแมงป่องสามตัวกับบุ้งตกใส่ตาครับ
แต่ก็ยังยืนยันนะคะว่าจะไม่เลิกกินแมลงนะ
ส่วนคนที่ไปดราม่าบอกว่าก็นั่นไง
ไปกินอะไรแปลกกินของแปลกอะไรแบบนี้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
แต่ไปถ่ายรายการจริงๆแล้วมันก็ต้องชิมอะไรแบบนี้ค่ะ ครับ คนก็จะดราม่าไงว่าไม่มีอะไรจะกินหรือไงต้องไปสรรหากินอยากจะอธิบายว่า

หนึ่งเขามีเมนูเมนูหนึ่ง คือเมนูแมงป่องคั่วสมุนแมงป่องทอดสมุนไพรในรายการไม่ไม่มีใครกล้ากินนะฮะก็มีมีเราคนเดียวเราก็เอ้าเราเคยกินได้ ไม่ได้ซีเรียส
ไม่ได้แบบโอ้วอนอยากกินแมงป่องอยากกินแมงป่องอะไรอย่างนี้
แล้วก็สักพักหนึ่งเฮ้ยมันจี๊ดที่ตา
เราก็ใช้นิ้วก้อยเนี่ยค่อยจะแตะ
แต่แตะคือไม่อยากเก่า
สักพักหนึ่งกดกลับกล้องมา
แล้วก็คุยไปคุยมาคุยไปคุยมามันเริ่มบวมขึ้น
ลูกเพจก็เห็นเลยว่าพี่มันบวมทันตาเห็นเลยไม่เกินห้านาที

แต่ว่าเราก็ต้องดูเรา
ระวังว่าไอ้แมลงก็ยังกินอยู่เหมือนเดิมแหละ

แต่ถ้าแมงป่องก็จะลองดูก่อนไม่กินแล้ว
นี่ค่ะคือคุณ โกติบอ กว่าพอกิน แมงป่องไป ปุ๊บแป๊บเดียวอะคนก็ จะดราม่าไงว่า ไม่มีอะไรจะกินหรือไง

บุ้งตกลงมามันมาซ้ำเติมเอาอีกรอบนึง

คุณหมอโรงพยาบาลสัตว์คลองหลวงปฐุมธานีค่ะ
คุณหมอทวีศักดิ์อนันต์สิริวัฒนา
คุณหมอก็ให้ความรู้เอาไว้แบบนี้นะคะ
แมงป่องนี่อันตรายนะคะอันตรายถึงแก่ชีวิต
คนที่กินแล้วแพ้โปรตีนจากทุนเดิมอยู่แล้วเนี่ยก็อาจจะต้องระวัง
คนที่ชอบกินแมงป่องควรกินเฉพาะปรุงสุก
ต้องสุกถึงขั้นเกรียม
ทำให้พิษแมงป่องที่เป็นโปรตีนสลายตัวจากความร้อน
ต้องเกรียมเลยนะ ต้องเกรียมค่ะไม่ใช่แค่สุกอย่างเดียวต้องสุกแบบเกรียม
ทีนี้ค่ะสำคัญมากเลยต้องเด็ดหางแมงป่องออกก่อนกินนะคะ ครับ

เผลอกินไปแล้วมีอาการแพ้
แต่ไม่ถึงขั้นแน่นหน้าอกหายใจไม่ออกอันนี้กินยาแก้แพ้แล้วมันก็จะหายไปเอง
แต่ถ้าอาการรุนแรงต้องพบแพทย์ค่ะ
ถ้าในกรณีที่แบบทอดแล้วอะไรแล้วอย่างเงี้ย
กินได้นะฮะโดยปกติกินได้อันนี้ต้องบอกก่อน
ถ้ากินสดล่ะคุณหมอ อ๋อถ้ากินสด
กินสดแน่นอนฮะมันอาจจะมีโปรตีนอะไรบางอย่างที่ร่างกายเราแพ้ได้อยู่
ถ้าถามผมว่าคนทั่วไปที่แพ้อาหารนะครับ

อันตรายถึงขั้นไหนถึงขั้นเสียชีวิตเลยไหม?
คนที่ไม่แพ้เขาก็แค่บวมถูกไหมฮะ

คนที่แพ้นี่ถึงขั้นเขาเรียกอนาไฟแลคติกก็คือแพ้พิษรุนแรง
อ้าว ก็เตือนกันไว้นะฮะ ครับ ใช่ค่ะ